คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีรถเบนท์ชนท้ายรถฟอร์ด
เป็นเหตุทำให้นิสิตปริญญโทมจรเสียชีวิตสองคน

ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งคาดว่าจะสามารถส่งสำนวนฟ้อง
นายเจนพบคนขับรถเบนท์ได้ภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ
ส่วนการตรวจสอบผู้กำกับพนักงานสอบสวนสภ.พระอินทราชาที่ทำคดีในช่วงแรก
พบว่ามีความบกพร่องในการทำหน้าที่ซึ่งจะมีการเอาผิดทางวินัยต่อไปค่ะ
ความคืบหน้ากรณีที่นายเจนพบวีรพรนักธุรกิจนำเข้ารถยนต์
ขับรถชนรถยนต์ของสองนิสิตปริญญาโท มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
หรือมจรเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
พลตำรวจโทชัยวัฒน์เกตวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เปิดเผยว่าสำนวนคดีขณะนี้คืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานไปกว่า สามสิบ ปาก
ยืนยันว่าไม่หนักใจในการดำเนินคดี
และมั่นใจในพยานหลักฐานว่าจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้
ว่าจะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อพนักงานอายการได้ภายในเดือนเมษายนค่ะ
ขณะเดียวกันได้กำชับทุกฝ่ายให้ดำเนินการอย่างรัดกลุ่มรอบคอบไม่ล่าช้า
จากคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน
รวมถึงนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้สั่งการลงมาอยากให้คดีนี้เป็นกรณีตัวอย่างค่ะ
ผู้กำกับการและรองผู้กำกับการ
สืบสวนสถานีตำรวจภูทรพระอินราชา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เบื้องต้นพบความบกพร่องในหน้าที่
กรณีการรับดำเนินคดีล่าช้า
และอยู่ระหว่างพิจารณาลงโทษทางวินัยและทางปกครอง
ส่วนการลงโทษทางอาญานั้นจะต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจทั้งสองนายด้วยนะคะ